ใหญ่คนนี้ไม่รู้เขาอยากจะเป็นพระหรืออะไรนะคะแต่ว่าเขาปลอมค่ะ
ปลอมตัวเป็นพระแล้วไปตีสนิทกับเจ้าอาวาส
เสร็จแล้วก็ลักลอบแอบเข้าไปในกุฏิเอาเงินไปเป็นแสนค่ะคุณ
แต่มันมีกล้องมุมจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้ลองไปดูค่ะ
เออเนี่ยคุณผู้ชมฮะวงจรปิดมาหลายมุมแล้วนะครับ
เพราะว่าเราเสนอข่าวนี้จริงไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ใช่ไหมว่ามีคนปลอมเป็นพระแล้วไปหลอกหลวงตา
ขโมยเงินเขาแต่หลวงตาจำได้ลักษณะแม่นเลยก็คือ

เขี้ยวว่าวภาษาเหนือแขววองภาษาอีสาน
อ๋อมีหน้าล่ะท่านก็เลยจำได้นะคะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจริงและตามแกะตัวคนร้ายได้นะคะ
อายุห้าสิบสามปีก็ก่อเหตุนะคะ
ลักทรัพย์ไปเขาหนีจากบุรีรำนะคุณ

แต่ภาพวงจรปิดจับภาพได้นะเส้นทางการหลบหนีนะ
ใช่ค่ะเจ้าตัวแอบเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
ที่วัดสารวนารามที่บุรีรำค่ะ
ได้เงินสดไป หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
แล้วขับรถหลบหนีไป ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุอย่างที่บอกว่าตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็เลยรู้ว่าเขาไปอยู่ในห้องเช่า

วางแผนจับกลุ่มค่ะจนกระทั่งเจอตัว
เขานั่งอยู่ตรงลานจอดรถของโรงแรม
แน่นอนว่าถูกจับแบบนี้ก็โดนดำเนินคดีแน่นอนยึดของกลางได้นะคะ
รถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็เงินสดเก้าหมื่นบาท

ใส่ชุดญาติโยมคารวาสทั่วไปนะ
แต่หัวเนี่ยยังโกนอยู่นะฮะ

ผมเคยบวชผมมีใบสุทธิพระด้วย

พอศึกมาเนี่ยก็ไปมีเมียอยู่ที่โคราชนี่แหละ
ก็ขายผลไม้ไปแหม่มันหมุนเงินไม่ทัน
ใช้วิธีออกตระเวนต้มตุ๋นชาวบ้าน
แล้วก็แต่งตัวเป็นพระหลอกลวงพระด้วยกัน
อ้างว่าหลอกเงินมาจากเจ้าอาวาส หนึ่งแสนสองหมื่น บาท

นี่เขาปิดหน้าปิดตานะตอนให้สัมภาษณ์เขาปิดหน้าปิดตาอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแต่แหมภาพมันก็จับได้ชัดกล้องวงจร

ท่านก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่จับคนร้ายได้
ได้เงินคืนมาบางส่วนก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะคะ
เอาเงินไปลงทุนให้เมียคุณให้เมียไปขายผลไม้นะครับ
ไปซื้อหมดไป สามหมื่น บาทแล้ว ได้คืนมา เก้าหมื่น